ไปไหนอะ เอาเอา
ไม่ดูคนเจ็บเลยเหรอ เอา ไปเลยไปเลย
เบา โอ้ย

อุ้ยได้ไงเนี่ย ทำอะไร

นี่แล้ว แล้วอัดแล้วอัดแล้ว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

ชายบางคนที่กำลังจะตันแล้ว
ร้อยเวรครับ เดี๋ยวรอร้อยเวรก่อนรอร้อยเวรก่อนครับรอร้อยเวรก่อนนะ เพราะว่ามันมีผู้เสียหายครับ มันมีมันมีผู้เสียหาย

อยู่ทำไม เราจะยังไง ฮะเนี่ยเนี่ยแม่คนเจ็บเขาจะเอาไงฮะเนี่ยกับน้องอะ ไม่ใช่ทำไมไม่รีบไปส่งโรงพยาบาลล่ะ ฮะ ไม่รีบตามไปส่งโรงพยาบาลเลยเร็วๆอ้าวทำไมไปเนี่ย สดๆมันได้หายเร็ว กินเอาหึ่งเลยอะ เอาไงอะ ไม่ต้องเอาไงหรอก นี่

อยู่นี่ ที่คนเจ็บ รู้เรื่องปะ ไม่ปกติลุง ชนลุงก็ต้องจอดแหละลุงไม่ต้องรอ

วิ่งไปทางโน้นก็ผมเห็นพอดีผมก็ยิกไปเหมือนกันแต่รถเครื่องผมไม่ทัน
ใช่ มันบอกแล้วไงไม่ไม่มีที่เลี้ยวไง

สงสารน้องมัน ผมเห็นแล้วแหละกิ้งกิ้งตลอดยาวมาถึงเนี่ย

ค่ายลงในนี่ครับ คงค่ายกู้ภัยพัดค่ายลงใน

ไม่ได้ถ่าย มาถ่ายผมได้ไง
ฮะธุรกิจอะไรครับ?
มันละเมิดมันไม่ได้นะ
ก็ปฐมพยาบาลนะครับ แล้วก็มีรถของ
บุคคลท่านหนึ่งนะครับ ขี่รถมาเพื่อที่จะคล้ายๆจะว่า
ก็ไม่ยอมรอเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ก็รถเจ้าหน้าที่ก็มาแทรกตรงนี้ครับ
พื่อที่ อ่าปฐมพยาบาลคนเจ็บ แล้วรถคันดังกล่าวก็มาแทรกนะครับ
เพื่อที่จะกลับรถ แล้วก็ มาชนประตูนะครับ แล้วก็จะมี อ่า
ผมนะครับเดินเดินที่จะไปดูคนเจ็บอีกทีหนึ่งนะครับ
แล้วเขาก็มาเฉียวชนประตูแล้วก็จะโดนตัวตัวผมเลย
คนเจ็บจะอยู่ด้านหลังใช่ไหมครับ เขาเหมือนเขาไม่รอครับ
เขาก็ขี่รถออกไปเลยขี่รถเสร็จแล้วเขาจะกลับรถนะครับ
กลับรถเสร็จเขาก็ไม่ได้ดูอะไรอะครับ รถอ่า
กู้ภัยก็ขี่ออกไปนะครับ เพื่อที่ขยับ เพราะว่า รถคันดังกล่าวครับ
เข้ามาแทรก แล้วแทรกเนี่ยมันไม่พ้นรถกู้ภัยก็เลยขยับไปให้
คราวนี้เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรครับเขาก็ขี่ออกไป ชนประตูนะครับ
แล้วก็ชนเจ้าหน้าที่นะครับ จะชนเจ้าหน้าที่นะครับ
แล้วก็เลียบ อ่าเข้าเส้นข้างคลองไปเลยครับ ไปเลยครับ ก็ไปเลย
แต่โชคดีว่ารถกู้ภัยคันดังกล่าวอะครับ เขาขี่อยู่ข้างหน้าอยู่นะครับ
เขาก็ไปไม่ได้แล้วเขาพยายามบีบแต่ไล่ครับ บีบแต่ไล่
เรา ตอนแรก ผมเห็น รถเขากิ้งอยู่ครับ
ผมนึกว่า คนเจ็บนึกว่าชนหมาแต่ที่ไหนไม่ใช่ผมก็เลยขับมาดู
เห็นเขาไม่ยกรถไม่อะไรเลยผมเลยเข้ามาดู
มีรถเบนซ์คันหนึ่งชนผมแล้วแล้วหนี พอชนแล้วหนีปุ๊บ
แล้วพี่คนอ้วนใส่เสื้อสีแดง พูดเมืองดีครับ
มาถึงที่เกิดเหตุปุ๊บ ผมว่าน้า
ทำไมต้องหนี เขาบอกว่าไปไปเลี้ยวหัวหัวรถกลับมาเพื่อมาดูน้อง
ทีนี้เขาก็นั่งอยู่แต่ในรถไม่ยอมไม่ยอมลงมาดูดูผู้บาดเจ็บ
แล้วสักพักหนึ่งเขาลงมาดู ลงมาดูปุ๊บมาคุยอะไรกับน้อง ปะนั่ง
นั่งรถลุงไปโรงพยาบาลทั้งทั้งที่รถมูลนิธิเขาจอดอยู่แล้ว

สิทธิ์ใช่ครับ แต่ทั้งที่จริงๆแล้วผมไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่ายบุคคลนะครับคือในระ
กู้ภัยอีกก็คือเราต้องถ่ายหลักฐาน
แล้วส่งผู้บังคับบัญชาเป็นเป็นเป็นระบบอยู่แล้ว
แล้วคือทีเนี้ยคนไทยเขาก็มาโวยวายใส่ผมว่า
ก็คือแบบน้องจะฟ้องผมว่าไปถ่ายใบหน้าบุคคล
ผมก็เลยหยิบโทรศัพท์ของผมขึ้นมาดูครับว่า

รถคันดังกล่าวเป็นรถของใคร

จำได้ แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรเราเรารู้ ทีนี้พอทำแผลอะไรเสร็จปุ๊บ เขาเข้าไปในรถทันทีเลยครับเขาพยายามจะถอยหลังคุบเลย
พอถอยรถหลังปุ๊บ จะเลี้ยวผมกลับมาตรงช่วงนี้
แล้วทีนี้พี่ผู้หญิงเขายืนตรงนี้พอดี
พอเขาเลี้ยวปุ๊บทั้งทั้งที่พี่ผู้หญิงยืนตรงนี้
แทนที่เขาจะถอยหลังสักนิดนึงแล้วก็เลี้ยวจะได้ไม่ชนเขา

คนที่ มีการชนได้รับบาดเจ็บไงนะครับ

มีเกือบจะถูกชนก็คือคือตัวผมเองครับ แล้ว
แล้วแล้วว่ามีอุบัติเหตุตอนแรก อ่า
ตอนแรก เป็นเด็ก ผู้ชายครับตอนแรก เด็กเป็นเป็นน้องคนเดียว

เจ็บขาแล้วก็ถลอกตามร่างกายครับ
ถามจริงเรารู้ไหมรู้ไหมว่าเป็นใคร
รู้ไหม ตอนแรกไม่รู้ครับไม่รู้ แล้วเขา

ชื่ออะไร อ่า ชื่ออ่าทวีไก่คุปครับ เขายืนยันตัวเองเลย